บอกเลยว่ามาคราวนี้มาแบบรูปใหม่นะครับพี่น้อง
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นน้าแอดร้องเพลงลูกทุ่งเลยมาคราว
แนวนะคะ เปลี่ยนแนวนะคะมาแบบเป็นลูกทุ่ง
ลูกทุ่งครั้งแรกในชีวิตเลยจริง
เมื่อวานนี้เขาแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มลูกทุ่งเฉพาะกิจ
สองอัลบั้มเลยนะฮะอัลบั้มแรกเนี่ย
รักสายันน้อยแต่รักนาน

ครูชนละทีทานทองศิลปินชั้นครู
สาขาศิลปะการแสดงและครอบครัวของตำนานลูกทุ่ง
เป้าสายันสัญญามาร่วมให้กำลังใจน้าแอดกันอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
ครั้งนี้เป็นการรำลึกถึงการจากไปของนักร้องลูกทุ่งแหบมหาเสน่ห์ครบ ห้า ปีแล้วด้วย
รายได้ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าหากหลังจากการจัดจำหน่ายแล้ว
จะมอบให้กับครอบครัวพี่เป้าสายันนี่แหละค่ะ
ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีนั่นเองค่ะ
ดีใจครับที่ผมได้ทำทำงานแบบนี้นะครับ
อยากร้องเพลงลูกทุ่งมานานแล้วครับ
บั้มแรกนั้นเป็นของของพี่เป้านะครับ
เพลงที่พี่เป้าเคยร้องไว้ในอดีตนะครับชื่อ
ชื่ออัลบั้มรักสายันน้อยแต่รักนานๆ
ซึ่งเป็นคำที่พี่เป้าชอบพูดมาก บนเวที
ส่วนอัลบั้มที่สองจะออกเดือนหน้านะครับ
ทำเพื่ออาจารย์ชนละทีครูเพลง
หรือว่าที่ นามของท่านก็คือเทวดาเพลง

ค่ะนะคะซึ่งหลายคนอยากจะรู้เรื่องที่
หนึ่งในสมาชิกของวงนาเล็กนะคะ

ที่แบบว่าทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ

เพราะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จบไปนานแล้วล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะนะคะก็เป็นข่าวบันเทิงที่วันนี้
เจ้านะคะแจ๊กกะรีนนำมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐทุกคนนะคะ
ติดตามเกาะติดได้ตลอดแล้วก็ฝากเรื่องฝนฟ้าหน่อย

หรือว่าใครจะแต่งชุดไทย
แล้วไปเที่ยวนะคะถ่ายรูปกันที่งานอุ่นไอรักก็ไปได้เลยค่ะ
จะหมดวันแล้วนะคะสิบเอ็ดมีนาคมนี้หมดวันแล้วนะคะสำหรับคุณไอรักนะคะ